ไปดูเหตุประทึกที่ปราจีนบุรีชาวบ้าน
โอ้โหกลัวจนต้องแจ้งตำรวจเลย

เมาคลั่งยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วก็เอาปืนมาจ่อศีรษะตัวเองเดินไปเดินมานะครับ

และตำรวจต้องเข้ามาชาร์จตัวจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้
ไปดูจังหวะการจับกลุ่มตัวนะครับ พี่มีจิตวิทยาอย่าครับผมไม่ยิงใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นผมไม่ยิงไม่เอาไม่เอาใจเย็นนะ ใจเย็น พี่ใส่เกาะพี่ใส่เกาะอย่าเข้ามาผม อย่าเข้ามา อ่าผมยอมพี่ ยิงผมเลย พี่ยิงผมเลย พี่ยิง อ่า ผมผมไม่นอนพี่ยิงเลยยิงกระบาลผมนี่ยิงกระบาลผมนี่ลงไปลงไปนอนลง บ่อลงไป
โอ้โหจังหวะที่เจ้าหน้าที่เดินเข้าไปประชิดตัวเนี่ย
จังหวะนี้คือเขาควักปืนออกมาขู่
ออกมาชี้เจ้าหน้าที่แล้วนะนะครับ

ชายที่กำลังคลุ้มคลั่งถือปืนจ่อศีรษะตัวเอง
นานกว่า สามสิบ นาทีที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเกลี้ยกล่อม

ตำรวจสพระเบาะไผ่เข้าตรวจสอบ
หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สามตำบลกรอกสมบูรณ์

แล้วก็พบผู้ชายคนนี้ถือปืนจ่อศีรษะตัวเองเดินวนไปเวียนมา
พร้อมกับพูดโวยวายอยู่คนเดียวบริเวณสนามหน้าบ้าน
ขออภัยสนามย่าภายในหมู่บ้านนะครับ
ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวมาก
นี่ก็มีคลิปที่ชาวบ้านเขาแอบถ่ายด้วยนะ
ดูสิจังหวะที่เขาแบบ จ่อปืนที่ศีรษะตัวเองเหมือนจะฆ่าตัวตายนะครับ
ชายคนนี้คือนายธาราดลอายุ สามสิบหก ปีเป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นภายในบ้านนะครับ
ปลอกกระสุนปืนขนาดต่างตกเกลื่อนกระจายรอบบริเวณบ้านผู้ก่อเหตุ
ส่วนบริเวณหน้าบ้านเนี่ยฮะพบขวดเหล้าสองแบนวางอยู่บนโต๊ะนะฮะนอกจากตำรวจ
อกจากนี้นะครับตำรวจยังสามารถตรวจยึดอาวุธปืน
ที่ใช้ในการก่อเหตุได้ทั้งหมดสองกระบอก
แล้วก็ปืนลูกซองยาวอีกหนึ่งกระบอกอาวุธปืนสั้นบีบีกันหนึ่งกระบอกนะครับ
แล้วก็กระสุนปืนลูกซองอีกจำนวนกว่า ยี่สิบ นัดนะครับ
ก็ต้องรวมเป็นสามกระบอกสินะนะฮะ
สอบถามภรรยาผู้ก่อเหตุทราบว่าผู้ก่อเหตุคือป่วย
เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ไม่ค่อยจะกินยานะครับ
ก่อนเกิดเหตุได้นั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านคนเดียว
และจู่ก็เดินเข้ามาเอาปืนภายในบ้านออกไป
และภรรยาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะครับ

ทีนี้ก็ต้องมีการแจ้งทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
จนสามารถที่จะเนี่ยครับควบคุมตัวแล้วก็ต้องพาไปสงบสติอารมณ์ด้วยนะฮะ